สวัสดีครับคุณผู้ชาย

เอาเนี่ย

สวัสดีครับคุณผู้ชาย

อืม

ที่ตำรวจจะ

ทบุรีครับในคลิปจะเห็นผู้ชาย

สีน้ำเงินเข้มโดโวยวาย
ด่าทอชี้หน้าตำรวจจราจร
นายหนึ่งครับลั่นไปทั่ว

แล้วทำไมผมต้องกลัวพี่เออเรียก

มาณนี้ ล่าสุดทีมข่าวไทย

จากโดนโอ้โหตวาดใส่หูไป ท่าน

นะฮะ ขับรถเนี่ยนะครับ คือคนขับเนี่ย
ให้ผู้โดยสารลงไปซื้อของไงพอ

เป็นเพื่อนของคนขับรถตู้นะ

เล็กน้อยนะครับก็เป็นเหตุการณ์

บายให้คนขับรถตู้เข้าใจ

นะไม่ได้ออกใบสั่งส่วนผู้ชาย
ที่โวยวายนะฮะในคลิปตำรวจว่า

วจหน่อยครับ คือบุคคลในปรากฏในคลิปนี้ครับตอนที่เชิญมาโรงพักเนี่ยเขาไม่ไม่ได้มาโรงพักด้วยเพราะว่าเขา

นิดนึงก็คือก็ไม่ติดใจ
ความอะไรเขาครับก็ถือว่า

ของตำรวจ เอามาดูเรื่องนี้กันต่อ